คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปนี้
หลอนเหมือนกันนะคุณยังกระโดนผีหลอกถ้าคุณเป็นผู้หญิงและอยู่ภายในบ้านนะ
และอยู่เปิดผ้าม่านออกไปตรงหน้าต่างที่เป็นกระจก
แล้วไปเจอแบบนี้คุณจะกลัวคุณจะหลอนไหมฮะไปดูกันนะครับ
สิท่าหยัง มันสิได้แจ้งบ่ล่ะตำรวจ มาเคาะอิหยังดึกดึกดื่นดื่น เขาบ่ยอมติดคุกก็แล้วกัน
ละหน่อย ขอกันดีๆบ่ได้ ขอกันดีๆแล้วบ่ได้แม่นบ่ให้โอกาสแล้วก็ยังเฮ็ดโตคือเก่าอยู่เนาะ

นะ แต่แต่เปิดมาก็สะดุ้งนะก็หลอนรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะถ้าเกิดอยู่
บ้านแล้วมีคนแบบเอาหน้ามาแบบจ่ออยู่ตรงกระจกหน้าต่างแบบเนี้ย เออคือเขาเข้ามาประชิดตรงตัวบ้านแล้วนะเท่า ใช่
กับเข้ามาจากรั้วบ้านแล้วนะมาประชิดตรงหน้าต่างแบบนี้นะฮะแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงในบ้านที่กำลังขาย
คลิปเนี่ยถึงพูดคุยกับผู้ชายคนนี้ นี่ไงคือดูประโยคสนทนาแล้วเขารู้จักกันมาก่อน รู้จักฮะคือผู้ชายคนนี้คลั่งรัก
แล้วมาหลงรักผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณพวงพิษบุญสวัยหรือว่าคุณน้อยอายุสามสิบหกปี
เดาเลยคุณน้อยไม่เล่นด้วยใช่ไหมเนี่ย คุณน้อยเนี่ยบอกว่าโอ้โหแบบนี้สามครั้งแล้ว
นี่ครั้งที่สามแล้วนะก็ต้องแจ้งความเพราะว่าตัวเธอมีสามีแล้ว
แต่สามีเธอเป็นชาวต่างชาติแต่ว่าผู้ชายคนนี้คือนายรุ่งทิวาบาสัยหรือว่านายอ๊อฟ
อายุสามสิบสองปีอายุน้อยกว่าเธอซึ่งเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างทำโครงเหล็กหลังคา
มาตามตื้อแล้วเธอก็ไม่เล่นด้วยถูกคุกคามรังความมาอันนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
ล่าสุดเนี่ยคือถึงขั้นบุกมาเผาบ้านทำลายข้าวของแล้วก็พยายามจะบุกมาฉุดคุณน้อยอีกนะ
โชคดีที่มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยไว้ได้ทันนะครับก่อนที่นายออฟจะเปลี่ยนเป้าหมายคุณ
ยิงทิ้งให้หมดทั้งหมู่บ้านเลยคุณ
แล้วก็กระจกกระเจิกหน้าตรงหน้าต่างมาทุบทำลายที่บ้านของคุณน้อยเขาหมดนะครับ
คุณน้อยเล่าให้ฟังบอกแบบนี้บอกว่าเธอรู้จักกับออฟ
เมื่อสี่ห้าเดือนก่อนเป็นช่างทำหลังคาที่มาทำหลังคาที่บ้านให้
ก็มีการพูดคุยกันแต่ไม่ได้คบหาเป็นแฟนนะ

กระทั่งมารู้ว่านายออฟทั้งดื่มเหล้าทั้งเสพยา
เธอก็เลยต้องแบบตีตัวออกห่าง

เธอก็ต้องออกห่างเหมือนกันเพราะนายออฟคือติดยา
เสร็จแล้วก็บล็อกเบอร์แล้วก็บล็อกไลน์ฮะ
แต่ก็ยังถูกนายออฟโอ้โหตามมาคุกคามฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามส่องที่หน้าต่าง
แล้วก็หน้าต่างห้องนอนอย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้
เธอต้องไปแจ้งความหลายครั้ง
นายออฟเนี่ยบุกมานี่เคาะกระจก
แล้วก็ตะโกนเรียกบอกให้คุณน้อยออกมาพูดคุยกัน
แต่ถามว่าใครจะกล้าออกไปฮะคุณน้อยก็ไม่ยอมออกไปฮะนายออฟไม่พอใจฮะ
ค้อนปอนทุบกระจกประตูบ้านจนแตกนี่คุณกระจกบ้านเนี่ยแตกหมดเลย
แล้วก็เดินเข้ามาในบ้านเองนะหยิบกุญแจรถกระบะ
พยายามฉุดกระชากเธอให้ขึ้นรถไปด้วย
โชคดีอย่างที่บอกมีพลเมืองดีหรือว่ามีชาวบ้าน
ได้ยินเสียงก็มาช่วยเธอไว้ได้ทันนะครับ
ในเรื่องคือไม่ปลอดภัยเพราะว่าแกขู่ด้วยว่าจะกลับมา ฆ่าทุกคน ค่ะจะเอาปืนมาฆ่าทุกคนให้ตายหมด ถ้าจับตัวไม่ได้ก็จะไม่รู้จะอยู่ยังไงค่ะ เขาพูดอย่างนี้เลย อืม อืมอืมอืมอืมอยากให้เจ้าหน้าที่ อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตาม ทำงานให้เร็วกว่านี้หน่อยค่ะ ทำงานให้เร็วกว่านี้ อืม เนี่ยฮะเบื้องต้นตำรวจสภ.เชียงยืนนะฮะ
พร้อมฝ่ายปกครองได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวของนายออฟให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ
แล้วก็จะมีสายตรวจมาคอยตรวจสอบพื้นที่บ้านของคุณน้อยเป็นระยะนะครับ
ส่วนในออฟเคยถูกผู้เสียหายถูกคุณน้อยแจ้งความไปแล้วนะคุณ
สองครั้งสองคราครั้งนี้ที่มาเคาะกระจกมาทุบประตูมาขโมยรถมาฉุดกระชากเธอเป็นครั้งที่สาม
เธอก็แจ้งข้อหาเหมือนกันทั้งบุกรุกทำร้ายร่างกายข่มขู่แล้วก็ลักทรัพย์นะครับ
แล้วก็เบื้องต้นยังไม่พบนะว่านายออฟมีประวัติการถูกจับเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดมาก่อนนะครับ
นี่รถคันนี้ที่หายไปนายอ๊อฟเอาไปแล้วนะฮะ